ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะไม่ใช่แค่ร้านโค้งร้านค้าที่เขามาแจกนะคะ
ถึงขั้นว่าแบกข้าวสารเนี่ยไปให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เองเลยนะคะ

ตอนนี้ก็จะเจอวิกฤตโรคโควิดสิบเก้าเหมือนกันเลย
แล้วก็ต้องพากันกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะ
แต่ชาวบ้านเขาก็ไม่หวั่นนะคะเพราะว่าทั้งพระสงฆ์ทั้งสามเณร
วัดพระธาตุดอยสุเทพก็พากันตระเวน
แจกข้าวสารอาหารแห้งถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยอะ

สาธุแม้ปกติแล้วเนี่ยนะคะเราเนี่ยนำข้าวสารอาหารแห้งไปถวายพระ
แต่ครั้งนี้พระเอาข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับเนี่ยมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนอยู่นะคะ
ข้าวสารอาหารแห้งต่างเหล่านี้เนี่ยนะคะใส่หลังรถกระบะมาแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็จะขับไปทั่วหมู่บ้านแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าครัวเรือน
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือนนะคะ
โดยพระนรงค่ะพระลูกวัดพระธาตุดอยสุเทพท่านก็บอกว่า
เนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่
อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณยี่สิบกิโลเมตร
ประกอบกับช่วงนี้สินค้าขาดตลาดหลายอย่างเลย
แล้วของก็ราคาสูงอะค่ะคุณ
ก็เลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่เคยส่งอาหารสด
ไม่มาส่งของให้กับชาวบ้าน

ก็ได้มีการรวบรวมปัจจัยนะคะ
ทั้งข้าวสารอาหารแห้ง
ที่ชาวบ้านเคยอุปถาคทำบุญใส่บาท
แก่พระพิสุขสามเณรทุกเช้าเนี่ย
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน

เห็นแบบนี้แล้วมันอิ่มอกอิ่มใจ

คือปกติอย่างที่บอกแหละว่าเราก็เคยไปทำบุญเนาะ

เอากับข้องกับข้าวใส่บงใส่บาทกันไป

เราได้ทำบุญแล้วเราอาจจะได้ทำทาน
ส่งต่อสิ่งดีให้กับผู้ที่เดือดร้อนด้วยนะคะ
เป็นคุณพระธรรมโดยแท้ สุดยอด

สาธุให้โควิดไปสักทีเถอะ